หิวถ้าหิวนะคะจัดไปดีกว่านะคะ
เพราะว่าวันนี้พี่แจ๊กกะรีนมีทั้งของเผ็ดของแซ่บ
วันนี้เป็นตัวแทนไปท้าชิงความแซ่บ
กับสาวสวยมีมงนะคะ
จะเป็นใครไปดูเลยดีกว่าค่ะ

เผ็ดแซ่บไปถึงสวงวันนี้ค่ะ

มาท้าตำส้มตำกับคนสวยมีมง

แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บ

อุ้ยยังไม่ตำก็เผ็ดแล้วค่ะอุ้ยมาแล้วน้ำตา
เลย หอมสู้นะจ๊ะ เอาละค่ะ เราเปิดตัวกับสากไปเลยค่ะ
เพราะว่าความแซ่บมันแบบอลังการมาก
แล้วต้องบอกว่าพาคุณผู้ชมวาบมาที่ร้านตำจูจีเลย

มาเลยนะคะความแซ่บมันต้องได้จุกจิกกันแน่นอน
มาถึงที่ทั้งทีนะคะก็เลยอยากจะมาวัดปรีกีความแซ่บความเผ็ดกันสักหน่อย
และผู้ที่จะมาท้าจริงกับพี่แจ๊กกะลินนั่นก็คือ

นี่สาวสวยมีมงน้ำตาลชะลิตานะคะ
ซึ่งภารกิจหลักของเราก็คือท้าชิงมงสาวแซ่บในวันนี้
นั่นก็คือการตำส้มตำนั่นเองค่ะ

มาเลยค่ะบอกแล้วนะคะเป็นนักข่าวเดียวไม่ได้
ค่ะสมัยนี้นะคะเราต้องมาท้าความแซ่บกับคนสวยมีมงสวย
ด้วยแซ่บด้วย สวัสดีค่ะน้องน้ำตา

ปกตินะคะพี่ก็ว่าเทิดทูนน้องน้ำตาลแบบเป็นแบบสาวงามในดวงใจ

Skill ในการตำส้มตำของหนูเป็นยังไงบ้างคะ?

คือเราไม่ได้ห่วงลีลาของเราสองคน

แต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการ

ก็คือตำไปแล้วก็ความแซ่บลีลาก็ต้องจัดเต็มเลยนะคะ
ว่าแล้วไม่เสียเวลาจับเวลาเลยนะคะ

แรง แรงมาก

หนูสาวแซ่บขนาดนี้หนูก็ต้องกินเผ็ดอยู่แล้ว
ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยาก

ลีลาอะไรวะ โอ้โห โอ้โห ยอมละฉันทำยังไงวะเนี่ย อะผงผงนัวนิดหน่อยเพราะว่า

ชอบใส่เยอะ เคล็ดลับความอร่อยของแต่ละคน อ่าเคล็ดลับ
ก็คือผงนัวค่ะ แล้วก็คือว่าไม่รู้อะเผ็ดไว้

ละกัน ไม่รู้ทำไมทำเป็นอะน้ำตา

เส้นเส้นก็คือแตกยิ่งกว่าเดิม เออว่ะเออค่ะ

กินได้ค่ะลีลาท่าทางการจับสากจับครกเนี่ยค่ะ

ไม่เบาเลยค่ะหมายถึงสากหนักจริงนะคะ
แต่ลีลาความแซ่บที่เห็นกันไปนะคะยังตัดสินไม่ได้ใช่ไหมคะ
ว่าใครจะมงลงค่ะนะคะไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติเท่านั้นนะคะ
ที่ต้องโดนใจค่ะงานนี้นะคะลีลามันก็ต้องเด็ดใช่ไหมล่ะคะ
เราก็เลยต้องรบกวนน้องแม่ครัวตัวจริงประจำร้าน

ว่าระหว่างจานของพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะ
หรือว่าจานของจานของสาวสามน้ำตาล
งานไหนจะโดนใจกว่ากันไปดูเลยค่ะ
หนูเลือกรสชาตินี้ค่ะ
นี้มันจะหวานไปนิดนึง อ่า

เอาเป็นว่าคนที่มงลงก็คือน้ำตาล
ทีนี้หนูก็จะรับท้าตำส้มตำทั่วราชอาณาจักร
และไหนๆนะคะ วันนี้เราก็มีแบบว่า

ได้สวมมงอีกรอบนึงแล้วว่า
อืมอร่อยขอขอจานนี้ไป

ขอบคุณน้ำตาลชะลิตาอย่างเป็นทางการด้วยนะคะเพราะว่าย่อ